เขาบอกว่าคุณตั้งใจดูนะภาพจากกล้องวงจรปิด
จับเป็นเงาปริศนาสีขาวค่ะคุณ
เขาบอกว่าน่าจะเป็นวิญญาณตายายที่มารับบุญในงานชิงเปรต
คุณดูดูชัดนะคือมันอาจจะไม่ได้ชัดมากแต่มันเห็นเงาขาวเห็นไหมคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจับอะไรบางสิ่งบางอย่างได้
อยู่บริเวณภายนอกบ้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือจะมีเงาคนยืนอยู่หน้าบ้าน
แล้วมีหมานอนเฝ้าบ้านอยู่
หมาพันบางแก้วเนี่ยนอนอยู่ตรงกลางเห็นไหมฮะ
เจ้าของคลิปเขาบอกว่า เดือนสิบเนี่ยค่ะวิญญาณของตายาย
หรือบรรพบุรุษเนี่ยค่ะจะมาปรากฏตัวเพื่ออะไร
รับส่วนบุญเนื่องจากว่ามันตรงกับช่วงเทศกาลชิงเปรต
ของทางภาคใต้ก็คือศาสตร์เดือนสิบ
แต่ก็ไม่ทราบว่าไอ้เงาตะคุ่มตะคุ่มที่เห็นอยู่มุมนั้นน่ะ
มันคือเงาของคนหรืออะไรกันแน่
แต่ถ้าเป็นคนมายืนที่หน้าบ้านหมาไม่เห่าเหรอ เออใช่
แปลกแล้ว เออมันต้องเห่าแล้วนะ
ใช่ไง หรือเราไปเอาข้อความความคิดแบบนี้มาจากไหน
หรือว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งสองอย่าง

งงไปหมด ก็ยังคงเป็นปริศนาที่หาคำตอบไม่ได้นะคุณ
ว่าไอ้เงาขาวตะคุ่มตะคุ่มตรงมุมนั้นเป็นคนหรือไม่ใช่คน
แต่มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
วิจารณญาณในการรับชมยังไงภาพจากกล้องวงจรปิดแบบนี้มันไม่สามารถพิสูจน์ได้
ว่าตกลงมันคืออะไรกันแน่เนาะคุณผู้ชมก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ
แต่เขาก็มีความเชื่อเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงบุญศาสตร์เดือนสิบหรือประเพณีชิงเปรตของทางภาคใต้